ดูสิว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรทำไมมาแก้ผ้าล่อนจ้อนขี่รถกลางถนนแบบนี้
คนเห็นแล้วบอกว่าโอ๊ยพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ไปทำอะไรแบบนั้นฮะ
เจ้าคือใจแท้หัวหน้า โอ้ยบ่เมายา บ่เมายาก็เมากาวแล้วไปใส่ส่งทำแม่อีพ่อ
คนถ่ายคลิปเป็นคนขับรถสิบล้อ

โอ้โห คนถ่ายบอกโอ้อีพ่อเอ้ยไปโดนตัวไหนมา

เออแล้วขี่รถแบบนี้ล่อนจ้อนเลยคุณผู้ชม
อายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีครับ
ขี่รถท้าแดดเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย
เลยขอนแก่นช่วงแยกโคกขมิ้นที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะฮะ
คนถ่ายก็ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวแหละ
แล้วบอกว่าตอนนั้นน่ะนะกำลังจะขับรถสิบล้อไป
ขับรถสิบล้อบรรทุกแป้งจะไปส่งกรุงเทพ
ขับมาถึงตรงนี้เอ๊ะอะไรอยู่ข้างหน้า
เอ๊ะทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้าก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ตกใจทำไมแก้ผ้าหมดเลย แล้วเขาขับรถตามไปสิบกิโล
คุณผู้ชมโอ้โหสิบกิโลไปถึงตลาดเลยฮะ
ที่อำเภอหนองหินผู้ชายคนนี้กลับรถอีกทีหนึ่ง
ก็เลยมองไม่เห็นว่าแกไปไหนถึงไหนต่อนะ
แล้วก็ฝากไปตรวจสอบไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาขี่รถออกมาแบบนี้ทำไม
มันอันตรายแล้วก็ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา
ถึงมาแก้ผ้าขี่รถแบบนี้นะฮะ ครับ